แต่ว่าไปติดตามอาการของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครกัน
ก่อนสยบข่าวลือหน่อยไอ้คนลือก็ช่างลือนะฮะให้กำลังใจ
กันดีกว่าครับทีมรักษาต้องตัดสินใจเจาะคอท่านนะครับคือ
มันเป็นการรักษาฮะคือดูดเสมหะให้มากปอดจะได้อักเสบน้อยลง
รับออกซิเจนได้ดีขึ้นนะครับท่านจะได้หายใจได้ดีขึ้นครับ
คุณหมอประสิทธิ์วัฒนภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเปิดเผยบอกว่า
คือทีมรักษาได้เจาะคอนายวีรศักดิ์วิจิตแสงสีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
เพื่อดูดเสมหะให้ได้มากขึ้นและลดการอักเสบจากการใส่ท่อนาน
จะช่วยไม่ให้รู้สึกอึดอัดนะครับเมื่อดูดเสมหะเสมหะได้มากขึ้นเชื่อว่าจะเรียบร้อยดีนะครับ
หลังการเจาะคอก็ทำให้ท่านผู้ว่าได้รับออกซิเจนได้ดีขึ้นครับลมเข้าปอดได้ดีควบคุมการหายใจได้
การติดเชื้อและก็ไข้ลดลงนะครับให้ยาปฏิวิชนะปฏิชีวนะก็มีการตอบสนองได้ดีนะครับ
ส่วนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะฮะคือมีการประชุมกันของแพทย์ครับคุณผู้ชมครับ
หลังจากท่านผู้ว่าเข้าเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เพื่อตรวจดูการทำงานของปอด
หลังจากไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า มาแล้วสองครั้ง พบว่าปอดยังอักเสบครับ
แล้วก็เนื้อปอดบางส่วนมันมีผังผืด นั่นเป็นสิ่งชี้ว่าอะไรครับ
แสดงว่าเจ้าเชื้อโควิดสิบเก้าที่มันเข้าไปตอนนั้นเนี่ยมันไปทำลายปอดท่าน
แล้วมันก็ทิ้งรอยโรคเอาไว้ที่ปอดผังผืดนี่แหละฮะคือรอยโรคนะครับ
ส่วนหลอดเลือดในปอดนะครับสมองเรียบร้อยดีดูดน้ำจากหลอดลมนะครับ
เพื่อนำไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าอีกครั้ง
คือคุณหมอบอกว่าอ้าวแล้วไหนคุณนัทพงศ์บอกว่าไม่เจอแล้วสองครั้ง
คุณหมอก็บอกไม่เจอแล้วสองครั้งคือไหนก็ขนาดนี้แล้ว
แต่คุณหมอบอกว่าถ้าตรวจข้างบนไม่เจอนะไอ้ข้างล่างที่จะเจอน่ะมันน้อยนะฮะ
คุณหมอบอกแบบนั้น คือตอนนี้เนี่ยเตรียมที่จะให้ยาบางอย่างเพื่อลดการอักเสบ
แล้วก็ยาลดการสร้างผังผืดในปอดนะครับแล้วต้องดูผลว่าให้ยาไปแล้วเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ระบบการทำงานต่างจะเป็นยังไงบ้าง ลดการอักเสบไหมลดการติดเชื้อไหม
ที่ผมอยากจะให้กำลังใจการดูภาพนี้นะครับนะฮะภาพครอบครัวของท่าน
คุณหมอประสิทธิ์ระบุว่าขณะนี้พยายามควบคุมการติดเชื้อในปอดนะครับ
ส่วนการปลูกถ่ายปอดจะเป็นวิธีการสุดท้ายถ้าจะเลือกใช้นะครับ
แล้วก็เรียกร้องไม่ให้ลือกันผิดผิดนะฮะขณะนี้เนี่ยแพทย์พยายามรักษาท่านผู้ว่า
หายกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติและขณะนี้ยังคงรักษาตัวอยู่ที่
โรงพยาบาลสิริราชครับไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงฮะ
คือคนก็เลยกันทั้งวันนะ ใช่จะบอกว่าคุณหมอประสิทธิ์วัฒนภา
เนี่ยท่านเก่งนะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยสมุทรสาคร
อยู่ในการดูแลของคุณหมอประสิทธิ์เนี่ยนะคะก็สบายใจไปได้เปราะหนึ่งนะคะ
ส่วนใครอยากจะให้กำลังใจนะคะไลน์แอดเยี่ยมมีนะคะ
ลูกสาวทำไว้ให้แล้วนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าไปดูภาพรวม
จังหวัดสมุทรสาครตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมยอมรับนะคะยอมรับกัน
ว่ายังคงน่าเป็นห่วงเพราะเมื่อวานนี้เก้าร้อยสิบสี่คนเป็นตัวเลข
ที่ทางจังหวัดเขาแถลงมา เก้าร้อยสิบสี่ คนเนี่ยไม่ได้ไปรวมกับที่มีการแถลง
วันนี้แหละค่ะ สถานการณ์ยังคงน่าเป็นห่วงอย่างที่บอกไปนะคะ
หลังจากที่แพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์หรือว่าหมอเบิร์ตเนี่ย
มีการแถลงว่าจังหวัดสมุทรสาครมีการตรวจเชิงรุกระหว่างวันที่
ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดมกราคมคือหมอเบิร์ตเนี่ย
บอกตอนแรกเลยก่อนที่จะมีการแถลงของจังหวัดเองช่วงเย็นค่ะ
หมอเบิร์ตบอกว่า ทุกคนฟังทางนี้นะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนะ
ทางจังหวัดสมุทรสาครซึ่งเป็นคลัสเตอร์คลัสเตอร์หนึ่ง
ที่ทำให้มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อีกครั้งหนึ่ง
เขาจะมีการตรวจเชิงลุกเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นยอดติดเชื้อเนี่ย
สูงขึ้นสักประมาณแปดร้อยรายไม่ทันขาดคำค่ะ
ช่วงเย็นวันเดียวกันเลยสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร
มีการรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ เก้าร้อยสิบสี่ ราย เก้าร้อยสิบสี่ รายเนี่ย
มาจากค้นหาเชิงรุกหรือว่า Active Finding Case เนี่ยนะคะ แปดร้อยสี่สิบสี่ ราย
ใน แปดร้อยสี่สิบสี่ รายเป็นคนไทย แปดสิบสี่ ราย แรงงานต่างด้าว เจ็ดร้อยหกสิบ ราย
ที่เหลือค่ะเป็นผู้ติดเชื้อที่ตรวจพบในโรงพยาบาลเจ็ดสิบรายด้วยกันนะคะ
เพราะฉะนั้นบรรทัศน์สุดท้ายเบ็ดเสร็จแล้วจังหวัดสมุทรสาครตอนนี้
มีผู้ป่วยติดเชื้อสะสมนะคะ หกพันห้าร้อยห้าสิบห้า รายด้วยกัน
ทีนี้ค่ะเมื่อวานนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
คุณธีรพัฒน์คัชมาศเนี่ยก็บอกว่าคือในช่วงสัปดาห์นี้
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยเขาจะมีการปรับแผนการตรวจเชิงรุกแบบปูพรมเลยนะคะ
ตั้งเป้าตรวจกลุ่มผู้ใช้แรงงานแล้วก็กลุ่มเป้าหมายให้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์
คือสมุทรสาครโรงงานเยอะเขาก็จะไปปูพรมที่โรงงานต่างนั่นแหละ
เป้าหมายอยู่ที่ หกหมื่นถึงแปดหมื่น ราย
ดังนั้นการพบผู้ป่วยติดเชื้อจำนวนมากอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ
สัดส่วนไม่ได้เยอะแบบโอ้เยอะมากอะไม่ใช่ว่าตรวจหกหมื่นคนแล้วไปเจอแบบ
หลักห้าหมื่นคนอย่างนี้ไม่ใช่ตรวจหกหมื่นคนเจอเก้าร้อยคนอย่างนี้ถือว่าไม่เยอะนะคะ
ครับ แต่ผลเล็บแต่ละวันเนี่ยจะมีการรายงานล่าช้าไปบ้าง
ก็จะทยอยออกมาเรื่อยเป็นไปตามกระบวนการของทางการแพทย์
ใช่นอกจากสมุทรสาครแล้วในเคสของคุณดีเจมะตูมเองก็น่าเป็นห่วงนะ
ที่แพทย์ระบุว่าเป็น super spreader ไปเพราะว่ามีคนติดต่อเนื่องไป
ตอนนี้ก็สิบเก้ารายแล้ว อ่าสาม สิบเก้ารายสามกลุ่ม
กลุ่มด้วยกันจากปาร์ตี้นั้นแล้วก็มีคนโอ้โหดราม่าเยอะว่า
ชาวบ้านชาวช่องเขางดกันอยู่บ้านแทบตายอะไรแบบนี้
อันนี้ก็ว่ากันไปก็อยู่ที่เรื่องของการสอบส่วน
แบบนี้ก๊อฟก็คือร้านไม่ให้นั่งดื่มใช่ไหม

เขาเปิดห้องจัดเลี้ยงกันได้
เขาห้ามรวมกลุ่มกันไม่ใช่เหรออันนี้ชาวบ้านเขาก็ถามไปนะ
แต่ว่ามันก็มีกลุ่มคนที่เหมือนกับฝ่าฝืน
แล้วก็ทำให้ติดขึ้นมาอะไรแบบนี้ก็ต้องชี้แจงกันต่อไป
ส่วนเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธ
นาสุขก็บอกว่าตอนนี้ก็เตรียมพร้อมแล้ว
ในการฉีดวัคซีนจากบริษัทแอตต้าเซเนก้า
ที่จะเข้ามาล็อตแรกต้นเดือนกุมภาพันธ์ ห้าหมื่น โดส
จากนั้นจะกระจายวัคซีนไปตามจุดต่างครับ
แล้วก็จะเริ่มฉีดวัคซีนได้สัปดาห์ที่สามของเดือนกุมภาพันธ์
แต่ก็จะมีการดีเดย์อยู่ที่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันแห่งความรัก
หวังว่าจะดีนะวัคซีนนี้
ก็จะฉีดวัคซีนของโควิดสิบเก้าเข็มแรกในประเทศไทย
โดยกลุ่มแรกจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำหน้าที่หน้าด่านในพื้นที่เสี่ยง
โดยต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน

หมอพร้อมครับอีกหนึ่งแอปนะฮะในวันที่สิบสองกุมภาพันธ์
ดูไปดูมาคนไทยจำเป็นต้องมีสมาร์ทโฟนจริงแล้วแหละ
มันจะเยอะแยะขนาดนั้นทำไมมันทำแอปเดียวไม่ได้หรือยังไง
ส่วนประชาชนท่านบอกว่ากำลังพิจารณา
ช่องทางการลงทะเบียนที่เหมาะสมอีกครั้ง
เดี๋ยวก็ต้องดูนะไอ้เรื่องของการฉีดวัคซีนต้องลงทะเบียนอีกเหรอ
ต้องลงแอปไหนอีกเหรอหรือยังไง
ก่อนที่ทุกคนจะได้วัคซีนกันก็ต้องผ่านขั้นตอนอีกมากมายนะครับ

อยากให้หมอหนูได้เป็นหนูทดลองก่อน